น่าจะยิ้มกันได้แล้วนะคะเพราะเหมือนจะมีข่าวดี
แล้วล่ะว่าคู่นี้น่าจะมีรีเทิร์นกันเร็วนี้อย่างแน่
นอนเพราะก่อนหน้านี้ต้นหอมออกมาพูดแล้ว
ใช่ไหมว่ายอมรับความผิดแต่เพียงผู้เดียวมาครั้งนี้ค่ะ
หนุ่มสันก็เปิดปากบ้างเหมือนกันว่าที่ผ่านมาเขารู้สึกยังไง
และที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนั้นเขาเองก็ใช่ว่าไม่เสียใจค่ะ
ก่อนหน้านี้คือต้นหอมเนี่ยอาจจะเป็นโรคส่วนตัวสูงเกินไป
เราต้องส่งบันไดให้ซันปีนขึ้นไปค่ะซันบอกว่าเข้าไม่ถึงจริง
ไม่อยากให้ต้นหอมคิดว่าเขาเป็นเด็กมีปัญหาอะไร
ซันเองเป็นแฟนก็อยากจะให้คำปรึกษาบ้าง
ก็คืออาการน้อยอกน้อยใจนั่นแหละเอาไปฟังสัมภาษณ์สันกันดีกว่าค่ะ
เราก็พยายามปรับแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ครับ
ถ้าผมมีแฟนผมรักแฟนมากผมก็อยากให้แฟนปรึกษาปัญหากับผมทุกเรื่อง
บางทีแฟนแบบไม่สบายใจหรืออะไรผมก็อยากแบ่งเบาภาระเขาครับ
เขาก็มาขายของเยอะ เหมือนแบบเป็นแม่ค้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยมาขายของเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนู้นอย่างนี้นะตอนนี้โหบริการเต็มที่
ยืนยันว่าคุณต้นหอมนี่เขาไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ซื่อสัตว์ครับ
เขาเป็นคนที่จริงจังกับความรักแล้วเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากด้วย
เอาจริงผมให้โอกาสเขาตลอดอยู่แล้วครับ
เพราะว่าจริงเรื่องระหว่างเราสองคนมันเกิดจากความรักครับพี่
ยังไงมันก็ต้องถ้ามันต้องไปต่อหรือมันต้องจบ
มันก็ต้องไปต่อกับจบด้วยความรักอยู่ดีครับ
แบบนี้เรียกแฟนเต็มปากได้เหมือนเดิมไหมเหรอครับ
ก็ขอเวลาสักแป๊บนึงแล้วกันครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเจอแผลสดมา
เขาก็เป็นคนพิเศษสำหรับผมเหมือนเดิมอะไรครับ
แต่ว่าต้องรอระยะเวลาที่ผมจะกลับไปร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน
เพราะว่าถ้าสมมุติคนเคยโดนทำร้ายมาครับพี่

เอาจริงอยากดัดนิสัยพี่ต้นหอมก่อนนิดนึง

ค่ะสองคนนี้เขาก็น่ารักนะคะ
แต่ว่าคนเราคบกันเนาะเกิดกันต่างที่

ในการปรับตัวจูนเข้าหากันค่ะ